มาดูสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ ที่จังหวัดเชียงรายอากาศเริ่มเย็นลงทำให้ช่วงเช้ามีหมอกปกคลุมที่บริเวณแม่น้ำโขงเป็นบริเวณกว้างนะคะ
ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชตอนนี้มีน้ำท่วมขังหลายพื้นที่ค่ะ สถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดนครศรีธรรมราชน้ำเริ่มลดลงเพียงเล็กน้อยนะคะ
หลังฝนทิ้งช่วงแต่ว่าบางพื้นที่ระดับน้ำยังคงสูงอยู่
เนื่องจากน้ำป่าจากภูเขาไหลลงมาสมทบอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้พื้นที่การเกษตร
ถนนในหมู่บ้านและบ้านเรือนถูกน้ำท่วมขังรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ค่ะ
ส่วนที่อำเภอลานสกาเกิดดินจากภูเขาช้างสีสไลด์ทับเส้นทางถนนสายลานสกาไม้หลา
ขณะที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ เชียรใหญ่ ปากพนัง ยังมีน้ำท่วมขังหลายพื้นที่
ส่วนทหารจากศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ สี่ ประจำพื้นที่ภาคใต้
ลงพื้นที่ตำบลช้างซ้าย และตำบลพลายวาด อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบปัญหาน้ำท่วมนะคะ ซึ่งขณะนี้ชาวบ้านยังคงต้อง
เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากจากเทือกเขาหลวงไหลลงมาสมทบสำหรับตำบลพลายวาด
ระดับน้ำยังคงสูงอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตรถึง หนึ่ง เมตร ชาวบ้านเดือดร้อน
นับร้อยครัวเรือน ไปดูที่จังหวัดพะเยาค่ะมีการขุดลอกลำห้วยในอำเภอดอกคำใต้
แก้ปัญหาภัยแล้ง หลังลำคลองตื้นเขินไม่สามารถส่งน้ำได้
ถ้าหากขุดลอกคลองเสร็จก็จะมีน้ำหล่อเลี้ยงพื้นที่การเกษตรกว่า ห้าพัน ไร่ค่ะ
จังหวัดหนองคายระดับน้ำในแม่น้ำโขงลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ วันนี้วัดได้ สอง เมตร สิบหก เซนติเมตร
เกษตรกรไม่สามารถสูบน้ำขึ้นมาใช้ได้ เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลหาดคำต้องสูบน้ำด้วยไฟฟ้า
เพื่อส่งให้เกษตรกรใช้อย่างทั่วถึง โดยเฉพาะพื้นที่การเกษตรที่อยู่ติดกับรางระบายน้ำ
โครงการสูบน้ำด้วยไฟฟ้าก็ต้องยอมเพิ่มต้นทุนทางการเกษตรด้วยการจ่ายค่าไฟฟ้าในการสูบน้ำจากน้ำโขง
ให้เกษตรกรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ขณะที่จังหวัดขอนแก่นมีประชาชนออกมาเลือกซื้อเสื้อกันหนาวมือสอง
สวมใส่เพราะว่าอากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ แล้วก็ราคาค่อนข้างถูกเริ่มต้นอยู่ที่ตัวละ หกสิบเก้า บาทเท่านั้น
ทำให้มีประชาชนออกมาซื้อกันตลอดทั้งวันค่ะ ส่วนที่จังหวัดเชียงรายสภาพอากาศหนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้อุณหภูมิ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ทำให้ช่วงเช้าบริเวณแม่น้ำโขง
อำเภอเชียงแสน มีหมอกปกคลุมหนาแน่น ส่งผลกระทบต่อการเดินเรือในแม่น้ำโขงนะคะ
นอกจากนี้ยังมีหมอกปกคลุมหลายพื้นที่ทั้งบนยอดดอย โดยเฉพาะถนนสายเชียงรายเชียงแสน
มีหมอกปกคลุมหนาแน่นทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นลดลงเหลือไม่ถึงห้าสิบเมตรค่ะ